เขามีหลากหลายคนนะรักวิถีด้านนี้
พี่ชาคริสเข้าไปได้สวยนะอยู่ในสวนทุเรียนนู้นนะ
อย่างนี้บอกเลยว่าแฮปปี้มาก

บนดอยด้วยขายผักกำละห้าบาทสิบบาทเองนะฮะ
เจ้าตัวก็บอกแล้วว่าไปช่วยที่บ้านภรรยาไม่ใช่ว่าเออคอนเทนต์คอนเทนต์ลำบากมาเรียกหาแสงอะไร
แต่ที่ปังไปกว่านั้นหลังจากที่ภาพนี้เป็นกระแสขึ้นมาคลิปขายของนี้เป็นกระแสขึ้นมา
งานที่เกี่ยวข้องกับวิถีชุมชนเกษตรกรรมอะไรพวกนี้เอ้าเข้ามาแบบไม่ขาดสายเลยคุณผู้ชม
ซึ่งพี่โกศิลป์ก็เล่าให้พี่นักข่าวเราฟังว่าเรื่องงานมันเป็นผลพลอยได้นะ
แต่ไอ้ที่ชีวิตเขามีความสุขจริงคือการได้มีส่วนร่วมกับเรื่องของการทำเกษตร
เพราะมันคือชีวิตอีกมุมหนึ่งที่แบบว่าฝันไฟมานานแล้วคืออยู่ในเมืองเนี่ยมันก็แฮปปี้แหละ
แต่มันก็ฝ่าฟันหลายอย่างแต่พอกลับไปบ้านนอกบ้านนาอย่างนี้
ชีวิตมีความสุขได้ใช้ชีวิตแบบสโลไลฟ์กับธรรมชาตินะคะ
ในวงการเนี่ยเขามีสวนเมียไร่กันเยอะเหมือนกัน
เจ้าตัวบอกว่าไอดอลเลยยกให้พี่ชาคริส
พี่น้ำระพีพัฒน์แบบนี้นะคะส่วนตอนนี้พี่โกศิลป์เองมีแรงอยู่
ขอทำบ้างสักหน่อยค่ะได้ที่ได้ทางปลูกอโวคาโดนะคุณผู้ชม
ปลูกที่ดอยอังขางจังหวัดเชียงใหม่เออ
โกศิลป์บอกว่าท้าทายแล้วก็แฮปปี้แบบสุดค่ะ
จริงผมชอบเป็นทำสวนเป็นทำประสุทธิ์อะไรพวกนี้ครับ

อยากจะเลี้ยงควายสวยงามเหมือนเหมือนคุณน้ำ
อยากจะมีทุเรียนเป็นของตัวเองเหมือนเหมือนพี่ชาคริต
คือก่อนหน้านี้ผมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผม
ก็เฮ้ยมันหลงรักอะไรแบบนี้จริงครับ

ใช่ครับเพราะว่ามันระดับน้ำช่วงระดับน้ำทะเลตรงนั้นมันได้ด้วย
อยู่ที่เชียงใหม่ผมอยู่ที่ดอยอังขางนะครับผม

แล้วก็น่าจะลงอโวคาโดครับ

เริ่มไปแล้วครับแต่ว่ามันมันยังไม่
ยังไม่อายุมันยังไม่ได้อายุตัวยังไม่ได้ครับ
กัสนิกรหล่อจังเลย
หล่อแบบนี้รับจ้างไหม
แจ๊คถอนวัชพืชเก่งมาก
คนที่เมาส์เขาว่าเขาตกอับไม่จริงนะ

ภาพแล้วอย่าไปตัดสิน เขา ตกอับ ก็มี ความสุขจะ ตาย ค่ะ